เมื่อวานนี้ตำรวจสพเมืองนนท์เนี่ยก็เอาพวกหลักฐานต่าง

แต่สุดท้ายเป็นแค่หมายเรียกนะครับ
สำหรับกระติกแล้วก็จ๊อปนิทัศน์นั่นเองครับ

เมื่อวานนี้ครับพนักงานสอบสวนคดีการเสียชีวิตของคุณตังโม
ก็เอาเอกสารพญาหลักฐานไปที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
เพื่อจะขอหมายจับสองคนในข้อหาต่างกัน
โดยคุณกระติกอิสรินเนี่ย

โดนข้อหาแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาครับ

หรือว่านายนิทัศน์กิรติสุทธิสาธร
คนที่อยู่บนเรือตำรวจได้ยื่นขอหมายจับ
ในข้อหาทิ้งสิ่งของหรือสิ่งปฏิกูลใด

ครับแต่พอสารท่านพิจารณาแล้ว

เนื่องจากว่าข้อกล่าวหาทั้งสองคนเนี่ย

ก็เลยให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกผู้ต้องหา
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาแทนครับ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิต

บอกว่าออกหมายเรียกกระติก

แต่ก็ยังไม่รู้นะว่าสองคนนี้
จะเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาวันไหนครับ ค่ะ

วันนี้แหละเพราะว่าทนายเดชายืนยัน

ใช่ทนายเดชายืนยันจากการไลฟ์เมื่อคืน
ที่ทนายเดชาไลฟ์นะฮะในเฟสทนายคลายทุกข์เนี่ยนะ

คือแกไลฟ์สามสิบกว่านาที

บอกว่าแกรับทราบข้อความที่แน่ชัดแล้ว

ทนายเดชาทนายเดชายืนยันแบบนี้เลย

และกระติกอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์นะครับ
ที่จะต้องเดินทางมาพบพนักงานสอบสวน
ที่สพเมืองนนทบุรีตามหมายเรียก
โดยจ๊อปนิทัศน์จะเดินทางมาในเวลา สิบสาม นาฬิกา
นี่ทนายเดชาเสียงดังฟังชัด
นาฬิกามาแน่สำหรับจ๊อปนิทัศน์นะฮะ
ส่วนกระติกมากี่โมงครับ
หกนาฬิกามาแน่เหมือนกัน
วันนี้นะฮะเพราะว่าทนายเดชายืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะบอกผม
ได้รับทราบจากนี่ระดับผู้บังคับบัญชาแล้วนะฮะ

คนครบทนายเดชาบอกไม่รอด

กุญสือหรือว่าคนเขียนบทละคร

คอยแนะนำคอยเขียนสคริปต์ให้คนบนเรือ
แล้วก็ทนายเดชาบอกยืนยันเลย

แตงโมต้องได้รับความยุติธรรม
ฟังเสียงทนายเดชาหน่อยนะฮะ
บอกแล้วครับ นะ
โดนดำเนินคดียกลำไม่มีใครรอด
ผมบอกอะไรแล้วให้เชื่อผมนะครับทุกคนไม่รอด
ยกเว้นว่าคุณอยากจะพูดความจริงคุณอาจจะรอด

ผมเนี่ยนะพูดอะไรต้องเป็นแบบนั้น
ผมเนี่ยจะทำทุกอย่างเพื่อให้แตงโม
ไม่ต้องตายฟรีและต้องได้รับความเป็นธรรมกลับมา
จุกรู จุกรู จุกรู จุกรู
นะครับ เวรจำมีจริงนะครับยี
นี่แหละกลายเป็นคำพูดติดปากเลย

เรียกพลังไงเรียกพลัง ค่ะ อะไรก็ไม่รู้นะ คนฟัง
ไปเข้าไปอะไรนะสนุกกับแกด้วย
บางคนนี้ไปต่อว่าแกแกด่ากลับเลย

คือช่วงแรกของการไลฟ์ประมาณ ยี่สิบ นาทีแรกเนี่ย

มีหลักการ หลังจากนั้นแหละอย่างที่บอกคุณปุ้ยบอก

ถ้ามีใครมาด่าแกนะแกด่ากลับเหมือนกัน

ใช่ฮะนี่แหละเลยให้พาไปฟังตอนท้ายหน่อย
ช่วงท้ายของการไลฟ์สดทนายเดชาของขึ้น
ของขึ้นฮะหลังเจอบรรดาชาวเน็ตเนี่ย
พาทัวร์ขบวนใหญ่มาคอมเมนต์ตำหนิทนายเดชาในไลฟ์สด
โดยทนายเดชาถึงขนาดยกมือไหว้
ขอให้วิญญาณคุณแตงโมนี่ไปหักคอเลย
หักคอคนที่เข้ามาคอมเมนต์ด่าเลย

ทุกวันนี้จะมีคนอับจังนั่งด่าพี่เดชาใน เฟซบุ๊ก และใน TikTok ขอวิญญาณน้องแตงโมจงช่วยหักคอพวกอับจังไรด้วยสาธุขอให้ชิบหายไปซะถ้าอยากให้พี่เดชา ค้นหาความจริงเอาคนร้ายมาลงโทษให้ได้
ต้องแชร์กันเยอะๆ ใครที่ชอบลีลาแบบอาจารย์เดชาก็ช่วยกันช่วยกันแชร์ไป แชร์ไปแชร์ไปแชร์ไปแชร์ไป จัดไปจัดไปจัดไป เนี่ยสิบห้า ยี่สิบ

เออเออจุ๊กรูอะไรอย่างนี้
ใช่อย่างสรุปเลยข้อมูลล่าสุดที่เมื่อวานที่แกไลฟ์ก็คือ
วันนี้จ๊อปกับกติกต้องรับทราบข้อเก่าหาตามหมายเรียกแน่
แล้วก็ที่น่าจับตามองคือ สิบสี่นาฬิกาวันนี้คุณผู้ชมครับ ทนายตั้ม
ทนายตั้มบอกจะชี้แจงแล้วที่สิทธา Law Firm เลย